พยาบาลท่านหนึ่งขับรถไปทำงานเป็นรถจักรยานยนต์

สตาร์ทอยู่หลายทีหลายทีก็ไม่ติด
ครั้งสุดท้ายสตาร์ทปุ๊บ
ไฟลุกพึบเลยไฟไหม้เลย

เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นในคลิปเนี่ย

คุณพยาบาลผู้หญิงครับเขาก็ร้องไห้ทำอะไรไม่ได้
ยืนดูรถตัวเองโดนไฟไหม้แบบนี้นะฮะ
แล้วก็จำเป็นต้องทิ้งรถไว้กลาง
ถนนตัวเองก็วิ่งเข้ามาหลบแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้
ยืนมองไกลไกลร้องไห้ร้องห่มอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกไฟแดงครับ
ถนนประจินตคามมุ่งหน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศที่อำเภอเมืองนะฮะ
ที่ปราจีนบุรีครับรถจักรยานยนต์ฟีโนสีชมพูขาว
ทะเบียนงองูพพานงองูห้าห้าห้าชนบุรีครับ
จอดอยู่ล้มอยู่กลางถนนนะเกิดไฟลุกไหม้จากห้องเครื่องแล้วก็ลุกทั้งคันก็ไม่นานรถดับเพลิงก็มาแล้วก็ดับเพลิงไปนะครับ
จากการถามเจ้าของรถเป็นคุณพยาบาลคุณวิจิตราพรมลายบอกว่าขณะที่เกิดเหตุก็ขี่รถออกมาจากบ้าน
จะไปทำงานที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศพอถึงแยกนี้ติดไฟแดงรถก็ดับ
ไฟติดมาจากเครื่องแล้วครับ โอ้โหตัวเองก็คล่อมอยู่ก็ต้องทิ้งรถวิ่งออกไปข้างทางก่อนตกใจก็ตกใจ โอ้โห
เสียใจก็เสียใจรถไฟไหม้แบบนี้
เพราะว่าก็ทำงานผ่อนรถมาเนอะ
สุดท้ายก็ยืนถ่ายคลิปร้องไห้
ด้วยความเสียใจแบบนี้ตกใจด้วยนะครับ

ไม่รู้มันเกิดจากความขัดคล่องของเครื่องยนต์อย่างไร
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ